ย้ำกันถึงเรื่องเวลากลัวจะลืม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ
คุยกันเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโควิดกันหน่อยนะฮะเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
วันนี้ถึงแม้ว่าจะลดลงมานิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองหรือการไปฉีดวัคซีน

ทีนี้คุณผู้ชมมันก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะไม่สามารถเดินทางไปฉีดวัคซีนตามศูนย์ฉีดต่างได้
อย่างเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมคะรวมถึงกลุ่มเปราะบางต่าง
ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครก็เลยออกข่าวดีมาค่ะว่ากลุ่มเหล่านี้สามารถลงทะเบียนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปฉีดวัคซีนให้ถึงที่บ้านเลยล่ะค่ะ
ทั้งเพื่อป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
กรุงเทพมหานครก็เลยเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง
ผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน
ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านมารับบริการฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยฉีดวัคซีนได้
คือลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือผู้ว่าเนี่ยโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของท่านเลย
ก็คือพูดง่ายจะไปฉีดวัคซีนให้ถึงที่เลย

ก็ต้องลงทะเบียนนะครับถามว่าลงทะเบียนยังไง
ลงทะเบียนนะฮะลิงก์ครับที่อยู่ด้านหน้าโพสต์ของพลตำรวจเอกอัศวินได้เลยนะครับ
พอลงไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นข้อมูลต่างที่เราต้องกรอกลงไปนะครับ
ก็จะมีทีมสาธารณสุขนะครับให้บริการไปฉีดที่บ้าน
จะช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อได้นะครับ
ฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนและในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงอย่างต่อเนื่อง
หากพบผู้ป่วยติดเตียงจะฉีดให้ทันทีเอางี้ถ่ายรูปอันนี้ไว้ก่อน
ใช่แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ให้ไปคลิกในนั้นนะครับ
ถูกค่ะก็ตอนนี้หลายสื่อนะคะก็มีการแชร์ข้อมูลของท่านไปแล้ว
ย้ำอย่างนี้แล้วกันว่าบ้านไหนครอบครัวใดที่มีผู้ป่วยติดเตียง
หรือผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ต้องออกไปแล้วนะครับ
ก็รีบลงทะเบียนซะเพราะว่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาสติดเชื้อ
แล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายแล้วไม่ใช่แค่ผู้ว่าอัศวินนะ
โศกกรทมอย่างคุณเอิร์ทพงศกรขวัญเมืองลูกชายท่านก็โพสต์เหมือนกัน
มีลิงก์แปะแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะบอกว่าถ้าผู้สูงอายุทำเองไม่ได้
ก็ลูกนั่นแหละลูกหลานคนที่บ้านก็รีบลงทะเบียนซะนะคะทางกรุงเทพก็จะได้ให้บริการถึงที่
แล้วนอกจากนี้จุดฉีดวัคซีนในกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า จุดก็ยังคงดำเนินการตามคิว
เขาจะมีเลื่อนบอกเป็นคิวคิวไปนะคะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคนกรุงแหละ
ก็เรื่องของมาตรการเยียวยาต่างด้วยแหละเราก็มาพูดคุยกันทุกวัน
เพราะไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ได้รับผลกระทบเนี่ยพลาดกับโครงการดีนะครับ
หลายวันที่ผ่านมามันมีปัญหาครับกับคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะครับ
อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มหลายคนบอกว่าทำไมเขาถึงไม่มีชื่อ
ทั้งเนี่ยตัวเขาเองก็เป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแล้วแท้
วันนี้เรามีคำตอบเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันครับ สาเหตุนะครับที่หลายคนเนี่ยยังไม่มีชื่อเข้าระบบนะครับเพราะว่ามีรายชื่อของผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบกันเยอะมากต้องยอมรับว่าข้อมูลมันเยอะนะครับ
ซึ่งก็จำแนกได้ทั้งรายเก่าและรายใหม่ที่เพิ่งทำการสมัครด้วย
หากใครนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบรายเก่าอยู่แล้วแล้วอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มอันนี้ confirm รับรองเลยว่าคุณจะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นี้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคือสิบสามจังหวัดแรกแล้วก็สิบหกจังหวัดที่ประกาศตามมา
ทีนี้ถ้าคนที่เพิ่งสมัครในรอบหลังมาเนี่ยยังไม่มีรายชื่อในระบบเนี่ยมันมีอยู่สามเหตุผลด้วยกันนะคะ

หนึ่งก็คือเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มยี่สิบเก้าจังหวัดอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ถ้าใครไม่ได้อยู่ตรงนี้ขอเว้นไว้ก่อนนะคะ
ข้อสองก็คือรายชื่อกำลังอยู่ระหว่างการอัปเดต
ตอนนี้เราเช็คไปเนี่ยอาจจะถือว่าเร็วเกินไปชื่อยังไม่ขึ้นระบบ
วิธีง่ายค่อยทยอยเข้าไปเช็คดู
และอีกหนึ่งข้อก็คือคุณต้องชำระเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่สิบสิงหาคมด้วยนะ
ถึงจะถือว่าเรายืนยันการันตีว่าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา๔

แบบนั้นนะคะ ถ้ามีสิทธิ์ได้รับนะครับการโอนเงินเยียวยา
เขาจะแบ่งตามรหัสนำหน้าของเลขบัตรประชาชน
ดังนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เนี่ยก็จะโอนเงินสำหรับบัตรประชาชนที่มีเลขนำหน้าด้วยเลข สิบถึงสิบหก
ส่วนวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมก็เป็นเลขนำด้วยสิบเจ็ดถึงสามสิบสี่
ส่วนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมก็จะมีเลขที่นำด้วย สามสิบห้าถึงแปดสิบเก้า
เช็คกันให้ดีดูบัตรประชาชนของคุณผู้ชมว่าเลขนำหน้าของคุณมันเป็นเลขอะไร

แล้วคุณได้รับสิทธิ์แน่นอนหรือไม่และถ้ามีข้อสงสัยอันนี้ไม่ต้องรอช้าโทรไปเลย
เบอร์หนึ่งห้าศูนย์หกนะครับ
ค่ะก็ต้องย้ำอีกเรื่องของการผูกบัญชีกับพร้อมเพย์

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่ประกันตนในมาตราสี่สิบในรอบที่สอง
คือสิบหกจังหวัดก็ต้องรอวันถัดไป
คือยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเดี๋ยวรายละเอียดเราจะเล่าให้ฟังเป็นรอบไปแล้วกัน
ติดตามพวกเราทุกวันแบบนี้รับรองได้รู้ถึงมาตรการต่างนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังคลิปนี้ซะหน่อย
เรื่องของความอึดอัดมันไม่ไหวแล้ว

ไอ้อีตัวไหนเป็นคนมาทิ้ง
กูเคยบอกแล้วบอกผู้ใหญ่ประกาศอะไรแล้วก็แล้ว

หรืออยากมีเรื่องกับกูก็มา
เอากับกูไหมไอ้ที่มาทิ้ง
โวยวายเมื่ออยู่กองขยะเหล่านี้มาถูกทิ้งในที่ของเธอ
เรื่องราวจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดใน

มาพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องของข่าวสารเนี่ย
มีให้ได้ติดตามกันเห็นบอกว่าโอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่งบอก
สุดจะทนแล้วคุณชิสาโอ้ ไม่ไหวหรอกคุณเอาแมสเอาผ้า
ทำไมมาทิ้งที่นาของเราเนี่ยเอ้าเราก็พยายามอาจจัดการฝังกลบไปแล้ว
หลายทีหลายเที่ยวคุณชนะแต่ก็ยังไม่ไหวเอามาทิ้งอยู่
สาวเพชรบูรณ์คนนี้เธอทนไม่ไหวอัดคลิปประจานมันไปเลยค่ะ
กูเคยบอกแล้วบอกผู้ใหญ่ประกาศอะไรแล้วก็แล้ว
แต่พวกมึงก็ยังทำ มันทำประชดกูหรือยังไง
หรืออยากมีเรื่องกับกูก็มา เอากับกูไหม
ไอ้ที่มาทิ้งขยะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลย นี่บิ้งนะ มันต้องลงตรงไหน
มันต้องลงนากู พวกมึงไม่มีที่ทิ้งขยะหรือไม่มีที่อะไร
ส่องให้ดูดิ กูเผาไปรอบนึง กูเอารถไถมาดัน กูมาทำ
ให้มันสะอาดให้มันเตียน แต่กับสิ่งที่พวกมึงทำนี่มันอะไร
ไม่อยู่บ้านของก็หาย ไก่หาย เงินหาย ลักขโมย แต่จับ
ตำรวจก็ไม่จับ จับไม่ได้ ไม่มานะ ก็ขยะไม่เต็ม โอ้โห
อารมณ์มาเต็ม จริง อึดอัดอะ ไม่ไหวแล้วอะ ไม่อยู่นะ
ก็ขยะเต็มแบบนี้ไม่อยู่บ้านของก็หายไก่ก็หายเงินก็หายสารพัดปัญหามาเจอกับพี่เขาเนี่ย
ไม่ไหวจริงนะเอาอย่างนี้ละกันโลกโซเชียลประกาศให้รู้กันไปเลยเธอ
ไม่ไหวจริงจริงคุณผู้ชม คุณวัชิชานาคจำนงอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
บอกอดรนทนไม่ไหวแล้วมีคนแอบนำขยะมาทิ้งที่นาของเธอเนี่ยค่ะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่บ้านโคกสำรานตะบนน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ ครับ
เธอบอกว่าขยะที่มาทิ้งเนี่ยคุณชนะ หน้ากากอนามัยเอ่ย ยังไง
ผ้าอนามัยใช้แล้ว ขยะติดเชื้อทั้งนั้นอะ โอ้อันนี้ เออ
แล้วก็ยังมีอื่นอื่นอีกมากมายที่ผ่านมาเธอก็เคยมาเผาทิ้งหรือว่าจ้างรถมาไถกลบก็แล้ว
แต่ก็ยังมีมาอีก แล้วที่ผ่านมานะครับตัวเธอเองเนี่ยก็ได้ไปขอให้ทางผู้ใหญ่บ้าน
และกำนันให้ประกาศเลยว่าห้ามนำขยะมาทิ้งหลังบ้านของเธอ ค่ะ
ที่สำคัญมันติดกับที่นาแล้วนาตรงนี้เขาปลูกข้าวเอาไว้กิน
นั่นไงแต่สุดท้ายยังมีคนนำขยะมาทิ้งเหมือนเดิมเธอบอกเธอโมโหสุดขีด
จึงถ่ายคลิประบายลงในเฟซบุ๊คเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
มีแอบมาทิ้งทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยจนวันเนี้ย เยอะสุดแล้ว
หนูถึงได้โพสต์แรงขนาดนั้น เพราะมันมันมันไม่ใช่แล้ว
เราพยายามที่จะทำให้มันสะอาดที่สุด แต่ก็จะมีอีกบางกลุ่มที่จะให้มันสกปรกที่สุดน่ะ
หนูก็เลยอยากระบายหนูหนูเห็นผู้ใหญ่เขาเหนื่อยผู้ช่วยเขาเหนื่อย
หนูก็ไม่อยากจะไปรบกวนอะไรให้เขามาพี่ต้องมาดูนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละที่หนูอยากระบายที่สุดเลยก็คือเรื่องขยะนี่แหละค่ะ ก็จะฝากถึงคนที่มาทิ้งอะค่ะ
ดูความเดือดร้อนของคนอื่น มันน่ารังเกียจ
ที่บางทีมันมีผ้าอนามัยทิ้งมาด้วยแล้วหนูต้องมาตามเก็บเผาให้ทีละชิ้นแบบเนี้ย
มันไม่ใช่ เนี่ยครับน่าเห็นใจนะ ค่ะ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ไปตามเรื่องนี้ให้นะครับไปพูดคุยกับนายบัญชา
ยี่สิบปีได้แล้วยี่สิบปีเลยเหรอ โอ้ยืดเยื้อเรื้อรัง
เขาบอกว่าตำบลน้ำร้อนเนี่ยไม่มีถังขยะหน้าบ้านกันเลยไม่มีรถเก็บขยะด้วย
ชาวบ้านบางกลุ่มเลยนำขยะมาทิ้งตามไหลทางแบบนี้

ซึ่งที่ผ่านมานะครับตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ย
ก็เคยเสนอเรื่องไปทางอบตน้ำร้อนหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไม่ได้เข้าไปในโครงการหรือยังไม่
การที่จะเตรียมสร้างโรงเผาขยะหรือที่เก็บขยะอะไรยังไง
ต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีหน่วยงานตรงนี้จริง
ดิฉันที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต่างคนต่างหาที่ทิ้งนะคุณชนะ
คือเบื้องต้นนะครับจะแก้ไขด้วยการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านเขาได้รับทราบก่อนว่า
พื้นที่บริเวณตรงนี้ขอร้องแล้วกันอย่านำขยะไปทิ้ง
มันเป็นที่ของคุณพี่คนที่เขาอัดคลิปไปโพสต์ระบายในโซเชียล
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าไม่มีที่ทิ้งเป็นที่เป็นทาง
ไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบเราจัดการขยะบ้านเราไง
ขยะบ้านเราก็ทิ้งพื้นที่เราอย่างนั้นดีกว่านะคะ
แต่บางคนไม่รู้เห็นว่าทิ้งกองกันเยอะก็เลยไปทิ้งรวมกัน
เจ้าของเขาออกมาเป่าประกาศแล้วนะว่าเขาเดือดร้อนนะ
เธอก็บอกว่าเอาล่ะ กองขยะเดี๋ยวเธอจะจัดการเก็บกวาดแล้วเผาทิ้งเอง
ถึงจะด่าไปบ่นไปสุดท้ายเออทำก็ได้นะ
แก้ปัญหากันไปเฉพาะหน้าก่อน
มันน่าเห็นใจไงถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นข่าวแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมว่าถ้ามีโอกาสนะ
ลงไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วก็บอกกันหน่อยว่าจะมีโครงการอะไรที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านเขาได้ในเรื่องของการจัดการขยะ
หรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันถ้ารู้แบบนี้แล้วก็อย่าไปทิ้งที่ของเขาแล้วกัน

เรื่องของคนหัวร้อนบนท้องถนนไปดูกันหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมาเขาบอกว่าฉุนเลยโดนรถขนผลไม้จี้ท้าย
ขับตามจะเอาเรื่องดูซิว่าขับตามทันไหมแล้วถ้าทันแล้วเขาจะเอาเรื่องอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่าครับ
นี่ก็เดือดเหมือนกันนะ เดือดเลยล่ะครับเล่าให้ฟังนะครับเหตุมันเกิดอยู่บนถนนผลโยธินขาออกนะครับหน้าโรงก

ไม้แล้วก็เครื่องมือต่างเนี่ยครับ
อยู่เลนกลางอะฮะอะหลังจาก

โดนรถคันนั้นจี้ท้ายมาก่อน

เขาบอกว่ายังโดนรถขนผลไม้ตามมาจี้ท้ายอีก

ก็เลยโมโหเลยบอกคนข้างเพื่อนนั้นน่ะ
อัดคลิปให้หน่อยเดี๋ยวจะไล่ตามอย่างนี้
ตามไปบอกเลยนะว่ามีคำพูดบางอย่างบอกว่า

เออจับไม่ลุ้น เออเหมือนกับยังไงเดี่ยวตัวต่อตัวอย่างงี้
ประมาณนั้นอยากจะรู้ว่า
ถ้าตามไปทันแล้วจะยังไงต่อนะครับ

ใช่สักพักหนึ่งคุณผู้ชม
รถขนผลไม้คันนี้ยอมจอดข้างทางนะ

ลงไปค่ะลงปรีไปหาเลยนะ
ตอนแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมดูดูแล้วกัน
หลายฝ่ายคาดว่าเห็นแบบนี้ต้องมีเรื่องแน่เลยนะคะ

พี่ เป็นอะไร ขับเร็วจี้ตูดผมมา
ผมมองกระจกตลอดผมมีกล้องหน้ารถ ครับพี่
ผม ผมถ่ายรูป จะชี้ตูดปุ๊บ

พี่จี้ตูดเขารถเก่งคันนั้นเปิดไฟขอทางให้ผมด้วย ที่ผมไล่พี่เนี่ย ไม่ฟังพี่ ไม่ผมไม่ได้นักเลง ผมไม่นักเลงแต่ผมนักมวยพอ ผมรู้ผมไม่เข้าใจผมถามเนี่ยผมถามพี่ เอา
ก็ยังพูดอย่างมีอารมณ์นะแต่ก็ใช้คำพูดดีนะ
บอกพี่พี่ฟังผมเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เออไม่ได้ใช้อารมณ์เหมือนตอนที่อัดคลิปแล้วอะนะคะ

เราอาจจะมองไม่ชัดหรอกนะงั้นบอกเลยปืนค่ะ
คนขับรถผลไม้มีปืนพกมาด้วยแหมจากที่จะบอกว่าแม่เดี่ยวกันไหม
ไม่เอาละเปลี่ยนเลยนะฮะเป็นคนสุภาพทันทีแต่ดีแล้วนะ ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว

คนขับรถผลไม้เขาก็คุยไปคุยมาคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ก็เลยเป็นฝ่ายขับรถหนีไปแล้วก็เหมือนกับไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกันด้วยนะคะ
ก็คือแจ้งตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
เอาเอาแบบนี้ละกันนะไม่ได้มาท้าทายอะไรกันหรอกนะ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยก็ถ้าหากว่ามีอารมณ์ในเรื่องของการขับรถ
แบบว่าโมโหโมโหนะผมว่าใจเย็นไว้ก่อนดีกว่า
บอกแบบนี้นะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยเรา
เฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปงมีปืนอยู่ในรถ
อันนี้สำคัญมากเป็นไปได้อย่าพกไปเลยนะฮะ
มันอารมณ์ชั่ววูบมันผิดกฎหมายด้วยนะ
ถ้าไม่มีใบอนุญาตอะไรต่างเนี่ยพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
อันไม่มีเหตุอันควรตำรวจจับได้เลยนะ
ถูกต้องแล้วแล้วยิ่งเอามาขู่กันแบบนี้ใจคอไม่ดี
คือเห็นกันมาเยอะแล้วในข่าวเลยเอามาเตือนกันแบบนี้นะครับ
ไม่ได้เข้าข้างใครนะบอกทั้งสองฝั่งเลย
ทุกคนต้องใจเย็นแหละบางทีใจร้อนขึ้นมาเข้าใจ

เหมือนเรื่องนี้ร้อนแรงว่อนโซเชียลเลยค่ะ
หนุ่มคนหนึ่งโวยคุณชนะเหมือนกับว่าถูก

ขับเก๋งมาแล้วก็เหมือนมีปัญหากันอะ
จากนั้นก็ไม่ยอมมาเคลียร์กันดีหนีอย่างเดียวเลยค่ะ

ลงมาคุยดีกว่าผู้หญิงอะลงมาคุยดีกว่า

พี่ขับรถชนคนพี่รู้เปล่า พี่ชนผมไม่เกิดไฟแดงคุณพี่รู้เปล่า เอามาลงมาลงมาคุยดีกว่านี่
เป็นคนปกติค่ะรถหนูมีกล้องค่ะ เออลงมาเลยลงมาแล้วเปิดกล้องดูแล้วถอยมาดิ

แห่งหนึ่งแถวแยกประชานิเวศถนนประชาชื่นค่ะอธิบายในคลิปแล้วกันนะคะ
เห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งยืนขวางหน้ารถเก๋งสีขาวอยู่เนี่ยเนี่ย
ตะโกนให้ผู้หญิงที่ขับรถเก๋งจอดรถลงมาเคลียร์บอกว่าไปชนมอเตอร์ไซค์
แต่ผู้หญิงคนขับรถเก๋งเนี่ยนะเขาบอกว่าอุ้ยไม่ได้ชน
แล้วก็พยายามที่จะขับรถหนีเข้าคอนโดไปครับนะคะคลิปนี้มีคนนำมาโพสต์
ติ๊กต๊อกนะคะชื่อว่าช่างอามแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ขับรถชนหนีเข้าคอนโดสั้นสั้นง่ายง่ายเลย อะคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
มีคนก็นำข้อมูลมาแชร์กันเยอะเหมือนกันคอมมงคอมเมนต์ก็แยะ
คนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ก็คือเป็นญาติเขานั่นแหละเขามาให้ข้อมูลในคอมเมนต์นะครับว่า

แล้วเขาถูกรถเก๋งมาเฉียวชนค่ะแล้วเขาบอกนะว่า
เหมือนกับว่าไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์สีเทาอีกคันนึง

ตัวเขาก็เลยขับรถตามคู่กรณีจนถึงคอนโดแบบนี้
คืออยากจะพูดคุยเพื่อตกลงค่าเสียหายเพราะเขาจอดรถอยู่ดี

แต่เราต้องฟังความของคนที่เขาขับรถมาด้วยก็คือคุณผู้หญิงนั่นแหละฮ

คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีการไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่า
แต่ในนั้นเขาเขียนว่าอยู่ในอาการคล้ายคนเมานะ

ทีนี้ผู้หญิงคนที่ขับรถเก่งเขาบอกว่าเขามีกล้องติดรถ
เดี๋ยวลองเปิดดูเดี๋ยวจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
แล้วก็เธอบอกก่อนนะว่าเธอไม่ได้ชน
แต่เอางี้พอไปจอดข้างในคอนโดมันจะมีคลิปต่อจากนั้นไง ใช่

กล้องมันเปิดไม่ได้ไม่สามารถดูภาพได้

ทีนี้ไปถามคนที่นำคลิปมาโพสต์ดีกว่าเผื่อจะมีข้อมูล
แต่คนที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยบอกว่าไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
แต่ก็บอกข้อมูลมาประมาณนึงว่า
ทั้งคู่มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
โดยฝ่ายรถเก๋งยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด

รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีสีของรถเก๋งติดอยู่เป็นหลักฐาน
มีเฉียวมีชนมันก็ต้องมีสีถลอกสีติดใช่ไหม

คือถ้าเฉียวชนกันเล็กน้อยจอดลงข้างทางแล้วพูดคุยกันได้
เพราะถ้ามีประกงประกันก็ให้เขามาจัดการนะ

คุณผู้ชมครับในช่วงใกล้เทศกาลศาสตร์จีน
ซึ่งจะตรงกับวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้

เขามีการไหว้อะไรยังไงกันบ้าง

ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่เป็นวันแห่งความเชื่อนะครับ
เกี่ยวกับการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เช่นเส้นไหว้เทวดาสัมภเวษีตลอด
จนการไหว้ด้วยการอุทิศข้าวของเครื่องใช้

เอาไปให้กับญาติผู้ที่ล่วงรับไปแล้วไง

ช่วงเช้าไหว้เจ้าที่ก่อน
ช่วงสายไหว้บรรพบุรุษ
ส่วนใหญ่นะครับผู้คนเนี่ยนิยมไหว้บรรพรุษ
ก็จะมีกระดาษเงินกระดาษทองคุณเคยเห็นไหม
นอกจากนี้ก็จะมีขนมเข่งขนมเทียนของขาวห้าอย่าง
ไก่หมูสามชั้นนะฮะปลาปลาหมึกตับแล้วก็ผลไม้ห้าอย่าง
สาลีแอปเปิ้ลกล้วยส้มแก้วมังกรอะไรแบบนี้
ใช่คุ้นเคยกันดีนะคะภาพแบบนี้นะคะบางที่เขาก็จัดเป็นเซตจำหน่ายให้เลย
เคล็ดลับการไหว้นะคะส่วนใหญ่การนับจำนวนของไหว้จะนับเป็นเลขคู่ค่ะ
เช่นสี่ชิ้นแปดชิ้นหรือจำนวนที่เลขสี่หารได้ลงตัว
แล้วกิจกรรมหลักที่เห็นบ่อยเลยก็คือเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้
กะเพรากงเต็กอะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
แต่ปีนี้พิเศษผมอยากให้ดูกันหน่อย
ทันสมัยจริงกับการเผากงเต็กนี่ เอาไปใช้กันในยมโลกเลย

กงเต็กศาสตร์จีนยุคโควิดต้องแบบนี้
กงเต็กวัคซีนโควิดโอ้โหเลือกเอาเลย
อยากจะได้ยี่ห้อไหนมีหลายสีเอานี่เลยให้ไปด้วย
คือมีมีสามสี
เป็นเข็มฉีดยาคุณชิสาแล้วนอกจากนี้ก็จะมี มีวัคซีนที่อยู่ในขวดอะ
ไปแบ่งกันนะทำแบ่งได้กี่โดสก็ว่ากันไป
ที่เห็นเนี่ยมันอยู่ที่มาเลเซียนะ ไม่ใช่บ้านเราเออนะคะเขาบอกว่าใช้เวลาทดลองอยู่ประมาณสักสองสองวันใช่ไหมคะนะ
กว่าทำเสร็จเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันแต่พอโพสต์ปุ๊บโอ้ยอดขายดีมากเลยนะ
มีคนสั่งจองกันเยอะ ชุดละประมาณสามสิบริงกิตอย่างที่ผมบอกอยู่ที่มาเลเซีย
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสองร้อยสามสิบหกบาท สองร้อยกว่าบาท ก็เป็น ก็ก็ไม่แพงหรอกมั้งนะคะ
ก็เป็นสีสันจริงเอออะก็ยังไงก็เตรียมกันสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนนะบ้านเราไม่รู้มีหรือยังต้องไปสำรวจดู
แต่ของเราขอวัคซีนให้เยอะไว้ก่อนนะ พูดถูกใจเอามาดูเรื่องนี้บ้าง คนเราใจกล้ามันก็ดีคุณชนะ
แต่บางทีนะอยากจะให้กล้าในสิ่งที่ถูกที่ควรเพราะถ้าหากว่ากล้าอะไรกับแบบนี้แล้วชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ไม่มีเวลาไปหาเมีย
โอ้โห กล้าร้องใกล้แบบนี้เลยนะ
มีเวลาไปหาเมียไว้ ไปหาเมียหลวง
ที่สองแล้วก็ได้ไปร้องเพลงในยมโลกแน่นอน

ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
ป่านนี้คงคอย
นั่นแหละท่อนนั้นมาปุ๊บตายเลย
เออจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยร้องได้แต่เป็นร้องเพลงรักละกัน

ต้องได้รับการเทรนด์มาก่อนนะฮะ

เต้นขัดแล้ว คนอื่นเขาเต้นอย่างโอ้โหอย่างอย่างเสียว นี่ปิดเพลงจะบอก

หมุนเล่นฮูลาฮุปเออหมุนข้างหน้า

เต้นให้มันเซ็กซี่อย่างเขาตี้

หมุนไป โอ้โหหน้ามืดเลยว่ะ
โอ้ยหน้ามืดเลยด้วย

โอ้โหก็ดูสิมันขัดหูขัดตา
มันไม่พริ้วอย่างที่ควรจะเป็นใช่ไหม
มันต้องพิ้วมันต้องหมุนองศามันต้องได้จังหวะมันต้องมา
มันไม่ง่ายนะคุณนะถ้าแบบว่าหมุน

แหมดูนิดหน่อยก็ได้แหมนะให้กำลังใจนิดนึง
แต่บางทีคุณแฟนเขาจะหึงอย่างนี้แหละ
ถ้าแบบว่าแฟนสวยแล้วก็ไปถ่ายลงติ๊กต๊อก

เอ้าเรื่องของปัญหามันมีมากมายหลายอย่าง
ปัญหาของการพูดคุยกันแล้วไม่ถูกหู
อะอย่างถ้าหากว่าผู้หญิงถามถึงแฟนเก่ากับสามีหรือแฟน
จะเกิดอะไรขึ้นเหรอคุณชนะ
เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
เองเล่าเรื่องแฟนเก่าให้เขาฟังมั่งสิ
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกแหละ
ไม่ทะเลาะหรอกแค่อยากฟังเอง
อืม โอเคก็ได้ ถามมาเลย
ก็น่ารักดีนะ

แล้วหุ่นดีป่ะ หุ่นดีนะ
แล้วไหนตัวเองบอกไม่โกรธอะ
ไปแล้ว ตายอย่างสงบ โอ้ย คุณเคยเจอไหมปัญหานี้คุณชนะ
เพื่อนผม เพื่อนผม เอาอีกแล้วคนเดิมแน่ เขาว่าไงเขา
เคยมีปัญหาในลักษณะอย่างนี้

เพื่อนผมก็ดันพูดไปอย่างนี้โอ้โหเท่านั้นแหละ

คืนนั้นไม่ได้นอนเลย ชี้แจงใหญ่เลยนะ

ก็ถามถามสามีเหมือนกันว่าแฟนเก่าเป็นไงเขาตอบดีเขาไม่พูดถึงเลย
เขาบอกว่าปัจจุบันดีที่สุดแหละ นั่นไงนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด
ผมจะบอกให้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดด้วย
ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะจุดจุดนี้ก็ผ่านไป ค่ะ อดีตเป็นยังไงช่างมัน
ปัจจุบันฉันรักเธอที่สุดจบจบจบตรงนี้เลย ดีมากดีมากดีมาก
ค่ะคุณ เปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องปฏิหารหน่อยคุณชนะ
ปฏิหารเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าผมตายแล้วฟื้น ถ้าคุณตายแล้วฟื้นเนี่ย
มันจะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะ ก็ก็จริงแต่ผมยังไม่อยากตายตอนนี้นะ
ยังยกตัวอย่างเพราะว่าคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดปีที่บุรีรำคนนี้ค่ะ
ตายแล้วฟื้นญาติเนี่ยกำลังจะทำงานชาปนกิจให้อะแต่อยู่อยู่
คุณยายก็ฟื้นขึ้นมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปบ้านหลังนี้นะที่บ้านบุกระสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำครับ
คุณยายท่านนี้ก็คือยายกระแสกลั่นสะน้อยอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เนี่ยค่ะแกนอนอยู่นะอาจจะมีออกซิเจนหน่อยช่วยหายใจนิดนึง
แต่ก็อายุมากแล้วไง ชูสองนิ้วนี่บอกว่าสบายดียายสบายสบาย นี่ชูสองนิ้ว
มีพี่น้องมาพูดคุยมาให้กำลังใจเพราะว่า เพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ที่แบบน่าตกอกตกใจไปไงเหมือนกับเพิ่งฟื้น
ขึ้นมา ครับคือไปถามนางสาววันวิสากลั่นสะน้อยนะครับลูกสาวของยายนั่นแหละ
ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าเมื่อสามเดือนก่อนแม่ป่วยด้วยโรคชราอาการเหนื่อยหอบหายใจไม่สะดวก
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสามเดือนเต็ม แล้วหมอบอกอาการไม่ดีขึ้น
ลูกสาวขออนุญาตหมอแล้วกันพาแม่กลับมาดูแลที่บ้าน และช่วงที่กลับมาอยู่บ้าน
แม่ก็อาการยังทรงอะนะกระทั่งวันพุธที่สิบแปดที่ผ่านมาครับตอน
ประมาณสักบ่ายสามโมงโอ้โห น่าเศร้าเสียใจเธอบอกว่าแม่เนี่ยนอนนิ่งไม่หายใจ
ญาติพี่น้องร้องไห้เสียใจแล้วก็เตรียมนะฮะเตรียมที่จะจัดงานศพแล้วโทรสั่งพวงหลีดรอแล้วอะ
แล้วตอนนั้นจะถ้าได้เห็นภาพนะเป็นภาพที่แบบสั่งเสียกันแล้วอะ โอ้มันมันก็น่าเศร้าใจแล้วเนี่ย
สามีของคุณยายก็เสียไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ระหว่างที่กำลังเตรียมงานอยู่คุณผู้ชม
เกิดเรื่องชวนขนลุกค่ะเพราะอยู่อยู่นะไฟฟ้าที่บ้านดับไปสามครั้ง
ทีแรกคิดว่าวิญญาณแม่ไปไม่สงบก็เลยให้ญาติเนี่ยไปจุดทูปบอกพ่อกับพี่ชายที่เสียไปแล้วว่า
ให้มารับแม่ไปอยู่ด้วยครับขอให้แม่หลับสบายไม่ต้องห่วงอะไรเออ
แต่หลังจากนั้นก็ปฏิหารอีกค่ะครับนิ้วแม่เนี่ยนะเริ่มกระดิกได้
แม่กลับมาหายใจแล้วก็ลืมตาฟื้นขึ้นมา ทุกคนงงมากแปลกใจมาก โอ้
แต่ก็ดีใจที่แม่ฟื้นขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เอาล่ะฟื้นมาเราก็ยินดีด้วยนะ
แต่อย่างนี้ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเนาะเราก็อยากรู้อะ
นักข่าวของเรานะครับอยากรู้ว่าสามชั่วโมงที่หยุดหายใจไป
ยายกระแสถามจริงไปเจออะไรมาบ้าง ยายกระแสแกก็ยังพอตอบได้นะ นั่นสินั่นสิ
เพราะแกก็เอออาการดีขึ้นแล้วนะครับยายแกเล่าว่าช่วงที่ดับไปสามชั่วโมงอะ
ยายรู้สึกนะรู้สึกเหมือนตัวเองลอยไปเรื่อยไม่รู้ไปไหน
แล้วก็รอบตัวเนี่ยมันมีแต่ความว่างเปล่ายายแกว่าอย่างนั้นนะ
แต่ทีนี้จู่แกนี่ชูสองนิ้วอยู่แกตื่นขึ้นมา แกก็ฟื้นขึ้นมาเองอะ
แล้วพอรู้สึกตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกแบบเหนื่อยเพลียแต่ยังมีแรง
ที่สำคัญเธอเนี่ยเธอเล่าว่าเธอชูสองนิ้วอย่างนี้จริง
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาไปดูหน่อยไหมคุณยายเป็นยังไงบ้าง

ครับ คุณคุณแม่เป็นอะไรป่วยเป็นอะไรครับ สู้
มัน เหนื่อย
เหนื่อยที่คนเดี๋ยวเหนื่อยมาก เดี๋ยวเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวก็ที่จะจุกคอ
ครับแม่แล้วตอนที่แม่หลับไปสามชั่วโมงแม่ไปไหน
ไปทั่วไป ไปลอยๆไป ไปไหนไปยังไง ไปเจออะไร
ไม่ได้เจออะไรค่ะ ไปร้อย
ที่ลอยลอยไปนี่ไปเห็นใครไปเห็นเทวดาไปเห็นนางฟ้าอะไรไหมครับ?
ไม่เห็นค่ะ สู้ไหม สู้เนาะ สู้ ค่ะสู้สู้สู้
นี่คุณยายสู้ เป็นกำลังใจให้คุณยายนะ
ใช่คนในครอบครัวเขาก็ดีใจก็สรุปเรื่องเลยว่าคุณยายเนี่ยหลับไปสามชั่วโมง
ตอนบ่ายสามนะคะแล้วก็มีไฟฟ้าดับสามครั้ง
สุดท้ายฟื้นขึ้นมาตอนหกโมงยี่สิบสามนาที
ลูกหลานบอกว่าทั้งหมดนี้คือปฏิหาร
จดทันก็จดทันไปนะ ไม่ต้องจดฟังก็พอ แหม

จดไม่ทันไปกอดูหัวม้วนคุณผู้ชมคุณเรื่องของความหลอน
คือเขาบอกว่าหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งนะครับเขากำลังทำงานอยู่แล้ว
เพื่อนถ่ายรูปให้ก็คือจะถ่ายรูปส่งให้กับเจ้านายดูว่าทำงานกันอยู่
แต่ส่งไปเนี่ยกลายเป็นว่ามีแต่ตัวหัวไม่มีอะครับ เฮ้ย
เนี่ยส่งรูปนี้ไปให้เจ้านายดูบอกทำงานอยู่

เจ้านายบอกโอเคโอเคก็ทำงานอยู่แต่ดูไปดูมาซูมดู

เฮ้ยนี่นี่ไปทำงานไปแต่ตัวหัวไม่มีได้ไง

ปฏิโทไปรีบเอาหัวมาทำงานด้วย

ไม่ใช่แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะตกอกตกใจเพราะ
เฮ้ยทำไมถ่ายแล้วเป็นอย่างนี้
แล้วแล้วโบราณเขาเชื่อนะ
ถ่ายแล้วไม่มีศีรษะอย่างนี้ต้องรีบไปทำบุญแล้วนะ
ลางไม่ดีต้องรีบแก้แก้เคล็ดนะ
เออต้องไปแก้เคล็ดล่ะครับ
เอ้าเพื่อนคนที่ถ่ายเขาบอกว่า
ก็ทำงานกันปกติแหละครับคุณชิสา

แล้วมันก็เป็นภาพออกมาแบบนี้งงสิคะ

เอ๊ะจะลองหาคำตอบของภาพเนี่ยหน่อยไหม

จังหวะนั้นเขาก้มคอพอดีแต่ก้มยังไง

ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นออกมาหลายมุมนะ
ส่วนใหญ่ก็บอกถึงรางร้ายนี่แหละนะคะ
ก็แนะนำเหมือนที่เราพูดอะไปทำบุญเถอะครับ ใช่ไหม
สะดอกเคราะห์โดยด่วนเลยล่ะ อืมอะไม่รู้เรื่องนี้บอกอย่างนี้เลยว่า
ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตัดต่อเหรอหรือยังไง
มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดตัดต่อมันก็จะหายไปแบบอย่างนั้น
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาส่งถ่ายปั๊บเขาก็ส่งไปอย่างนั้นไม่ได้ตัดต่ออะไร
เห็นแล้วขนลุกอะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับบอกเลยว่าโอ้โห หลอนอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะผู้ชายคนนี้เดินอยู่ในซอยทั้งมืดทั้งเปลี่ยว
แล้วอยู่นะได้ยินเสียงปริศนาดังมาจากริมลำคลองของคุณชนะ
เอ้ยสุดท้าย เออเฮ้ยมันเสียงอะไรอะคะ จ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋ม

คือตอนนี้ไม่ไม่รู้เป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ พี่เร็วเดี๋ยวมันเคอร์ฟิว
ตำรวจมาจับนะบอกก่อน เออ ถ้าบ้านไม่อยู่แถวนี้เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวพี่เขาไปส่ง เนี่ย เออ ข้างเนี่ย ตรงตรงข้ามกับซอย เอ็ม เอ็ม เนี่ย
ข้างงานเจวเวลรี่คลองข้างงาน
พี่ขึ้นมาก่อนเร็ว อะเนี่ย เดินไปเดินมาแล้วได้ยินเสียงจำจำจำจำ
ตกอกตกใจนึกว่าผี โอ้โหลงไปว่ายน้ำในคลอง โอ้ยแล้วมามาไหว้อะไรเวลานี้
เอกเขนกเอ็นกายไหว้จมแจ่มมีบางท่าบางช่วงคือนอนหงาย
เหมือนกับมีทั้งฟรีสไตล์ทั้งมีกัญเชียง เออมีท่าทุกท่าเลย
น้อยอร่ามนะคะเขาให้ข้อมูลแล้วก็มีการไลฟ์
ด้วยบอกว่าชายไม่ทราบชื่อมาว่ายน้ำเล่น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปถามคุณวริสเลยนะคะ
ก็เลยทราบว่าตัวเขาเนี่ยพักอยู่ในซอยเทศบาลสำรงใต้ยี่สิบเอ็ด
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการออกมาทำธุระจากบ้านนะคะ
เพื่อเพื่อไปข้างนอกนี่แหละระหว่างเดินจนถึงซอยเอ็ม

มีคลองกว้างประมาณสามเมตรถึงสามเมตรยาวสามร้อยเมตร
ติดกับกำแพงโรงงานแล้วเขาบอกว่าได้ยินเสียงมาจาก
มหันไปมองก็โอ๊ยตกใจอะดิไปเจอกับผู้ชายคนนี้
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียวเสื้อ ไม่ใส่นอน เด้น อยู่อย่างนั้นตะโกน ถามแก ค่ะ เนี่ยตรงตรง ข้ามกับ ซอยพอดี โอ๊ย
ทำอะไรตรงนั้นเออโอ้ยนี่ก็ตอบกลับมาเอ้ยนี่มันภูวิลล่าค่าเอง

เนยไม่ใช่ภูวิลล่า โอ้โถ ลงไปว่ายน้ำสบายใจเลยอะ โอ้ยมันไม่ใช่ เออ
มีชาวบ้านเขาพยายามคอยเรียกให้ลุงขึ้นมาลุงก็ไม่ขึ้น
คุณลุงคนนี้คือคุณลุงทัศน์อายุห้าสิบสามปีก็เป็นคนแถวนั้นแหละ
ครับแต่เหมือนกับว่าลุงมีอาการมืนเมาคุณชนะอืม
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขึ้นน่ะนะคะ
ตัวของคุณพี่ที่เขาไลฟ์สดเนี่ยก็พยายามไปคุยไปเกลี้ยกล่อมขึ้นมาจากน้ำนะ
ขณะเดียวกันก็แจ้งตำรวจให้มาเจรจาช่วยพูดคุยด้วย
ครับอะแล้วไปดูซิว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อ
คุยไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็เลยไลฟ์สดเพื่อที่ว่าเผื่อจะตามญาติได้ครับ

ญาติเขามาครับพี่พอดีญาติเขาอยู่ใกล้แล้วจังหวะเป็นคนรู้จักกัน

แล้วเบื้องต้นนี่เขาเครียดนี่เกิดจากเป็นโรคหรือเป็นอะไร
เขาบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุครับพี่
แต่ไม่ทราบว่ามีกระทบกระทั่งถึงสมองหรือเปล่า
อาจจะจำได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้เนี่ยนะฮะ
น่าเห็นใจนะก็ต้องบอกทางญาติให้ดูแลให้ดีนะครับเนี่ยฮะ
เมาด้วย พอไม่ได้สติก็มาลงเล่นน้ำตรงคลอง ค่ะ อ่า
ว่ายน้ำเล่นเพลินแต่มันอันตรายนะมันสกปรกด้วยนะ
นะครับก็เนี่ยแหละดูแลแล้วกันคุณผู้ชมคนในบ้านนะคะ
เพราะเกิดถ้าหากว่าคนนี้ไม่มาเจอเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับคุณลุงเขาไหม
จริง อะเนี่ยฮะฝากกันไว้นะครับ เนาะ

จังหวัดไหนที่จำเป็นต้องเคอร์ฟิลล์นะฮะ
ก็อย่าไปออกนอกบ้านเลย ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าไปดูกันหน่อย ดีกว่า
ใครที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านแล้วคุณมีปัญหาแบบนี้บ้างไหม
อยากรู้จริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนี่ดูไปดูมายังงงอยู่
เดี๋ยวมาตามหาคำตอบกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ไปดูกันหน่อยเรื่องของปัญหาปัญหาหนึ่งเขาว่าคลาสสิกมาก
ใครมีคอมเนี่ยนะฮะลองเช็คให้ดี
ทำไม ทิชชู่ที่มันวางอยู่ตรงคอมพิวเตอร์
ทำไมมันหมดไวจริงเลยเชียว

ไม่รู้เหมือนกันลองไปดูคลิปนี้ฮะ
คิวเขาสงสัยอะทำไมทิชชู่ต้องอยู่หน้าโต๊ะตลอดเลยอะ เอ้าเธอไม่รู้เหรอประโยชน์ของมันคืออะไร เช็ดเช็ดฝุ่นนี่ไงเช็ด เพื่ออะไร เช็ดฝุ่นแน่เหรออันนี้
เขาแกะห่อใหม่มันก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะ
แล้วมันหมดหลายห่อมากเวลามาอยู่หน้าคอมเธอทีไรนี่คือหมดหมดหมด

อันนี้เขาแกะหอใหม่มันก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
ซะหน่อยไม่ได้มีพิรุธอะไรเลย โอ้ออกอาการมากเลยอย่างเงี้ยก็พิรุธแล้วล่ะ เอาเรื่องของเรื่องมันก็ต้องเช็ดจริงๆอะคอมมันก็ต้องเช็ด
จะต้องมีแก้วน้ำดื่มด้วยบางทีเป็นน้ำเย็นอย่างนี้ เหนียวเลยนะ
น้ำหวานเนี่ยมากินกินน้ำหวานเนี่ยน้ำแบบว่าน้ำแดงเนี่ยเหนียวเลยนะ
ถ้าไม่เช็ดออกนี่มันเหนียวคาโต๊ะ

ดูเวลาหมดอีกแล้วคุณผู้ชมจะลากันไปด้วยการแข่งขันบาสเกตบอลของวัยรุ่นนกแก้วค่ะ
ลาลากันไปแล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ

โปรดติดตามตอนต่อไป